พาคุณผู้ชมไปที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ

ก็ต้องมีคนแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
การระงับเหตุคนเมาคลุ้มคลั่งของตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรค่ะ
สามนายใช้วิธีสหบาทา
คนเมาถูกใส่กุญแจมือแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าทั้งเหยียบคอทั้งรุมเตะซ้ำ
หลายคนตั้งคำถามเลยว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ใส่กุญแจมือเขาก็แล้วต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ

อาการ
อย่างเงี้ยมันต้องควบคุมอะครับนะเดี๋ยวเผื่อภาพมันหลุดลงไป
พวกผมเจตนามาทำดีอย่างเงี้ยมันจะ มันจะหมดกำลังใจจะทำมานะครับผมขอร้องไอ้เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปอะผมมาเพื่อระงับเหตุเฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ

เดี๋ยวมีคนเยอะเฉย อืม อืม เป็นไรวะฮะเมื่อกี้ก็
โอ้ย

ถ้าเห็นกันไปหยอกไป

พวกผมเจตนามาทำดีอย่างนี้
คือเขามีอาการคุ้มข้าง

ดิฉันดูดิฉันยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้เหมือนกัน

เกรียงไกรไทยอ่อนโพสต์คลิปนี้ไว้
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงมาก
ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสามนายนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
ที่หอพักย่านรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
ทีมข่าวเราได้พูดคุยกับน้องชายของผู้ชายที่ถูกทำร้ายนะคะ
บอกว่าพอเขารู้เรื่องเนี่ยเขารีบเดินทางไปโรงพักเลย
ภาพที่เขาเห็นคือพี่ชายนอนอยู่ในห้องขัง
หายใจรวยรินตามตัวโดยเฉพาะที่ชายโครงมีร่องรอยบอบช้ำอย่างหนัก
เลยขอให้ตำรวจพาพี่ชายไปโรงพยาบาลก่อน
สรุปแล้วตอนนี้พี่ชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ดสอง
ซี่โครงหักและปอดฉีกนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนัดพรมเทพผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
เรื่องนี้ครอบครัวผู้บาดเจ็บมาแจ้งความแล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เบื้องต้นตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ขอเวลาสอบสวนสักสองสามวันว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างขณะเข้าจับกลุ่ม
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่เขาจะมียุทธวิธีในการปฏิบัติจากเบาไปหาหนักค่ะ
แต่เท่าที่รู้มาเบื้องต้นเนี่ยรู้ว่ามีการกระทบกระทั่งกันด้วยแล้วตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บทั้งสามนายด้วย
เดี๋ยวรอเขาตรวจสอบและชี้แจงกันว่าการที่ตำรวจบาดเจ็บสามนายกระทบกระทั่งกันพอใส่กุญแจมือของผู้ต้องหาแล้วเนี่ยต้องรุมเตะกันแบบนี้ไหม
เดี๋ยวจะต้องมีการเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนอีกรอบด้วย